ข่าวแรกวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูการฝึกซ้อม
ริ้วขบวนนะครับในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
ซึ่งเป็นริ้วขบวนพระยุหายาตราทางสถลมากนะครับ
ซึ่งก็เป็นการซักซ้อมอย่างสวยงามและสมพระเกียรติครับ

กรมทหารมหาดเล็กราชวรรลบรักษาพระองค์ที่ สิบเอ็ด
ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบริณฑราเทพยาวรางกูล
คณะอนุกรรมการฝ่ายจัดขบวนพระยุหายาตราทางสถลมาตร
จัดให้มีการฝึกซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สาม
พยุหายาตราทางสถลมาตร
เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกวันที่ ห้า พฤษภาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับการฝึกซ้อมในครั้งนี้เป็นกรณีพิเศษ
เพื่อให้กำลังพลทราบในรายละเอียดของระยะทางและกำหนดที่เวลาที่กำหนด
ตลอดจนจุดที่จะต้องมีการเปลี่ยนกำลังพลแบกหามพระราชยาน
และเครื่องประกอบในพระราชพิธีต่าง
โดยมีทหารมหาดเล็กราชวรบรักษาพระองค์กรมพลาธิการทหารบก
โดยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพเรือวงดุรยางทหารบก
ราชบริพาณในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ สำนักพระราชวัง
และพระที่นั่งอำพรสถานเข้าร่วมฝึกซ้อม
คณะอนุกรรมการได้จำลองพื้นที่บนลานอเนกประสงค์กองทัพภาคที่หนึ่งเป็นเส้นทาง
และสถานที่สำคัญต่างในเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
เหมือนวันพระราชพิธีจริงที่มีระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตร
ใช้กำลังพลรวมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นาย
และมีการวางจุดเปลี่ยนผัดกำลังพลสิบจุด
ในวันจริงคาดว่าจะใช้เวลายาตราขบวนประมาณสามชั่วโมง
การฝึกซ้อมเป็นไปตามลำดับพระราชพิธี
เริ่มตั้งแต่พระที่นั่งพระราชยานพุทธตานทอง
เทียบเกยพระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จประทับณพระที่นั่งพระราชยานพุทธตาลทอง
ยาตราออกมาจากพระบรมมหาราชวัง
วิหาร วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
และวัดพระเชตุพลวิมลมังคาราราม
แล้วกลับเข้ามาพระบรมมหาราชวัง
จังหวะก้าวเดินในริ้วขบวนเป็นลักษณะเดียวกันกับการสวนสนาม

เน้นเท้าฟันมือกับเน้นเท้าแกว่งมือ

อันเชิญเพลงพระราชนิพลหกเพลง
คือเพลงพระราชนิพนธ์มาสราชวรลบ ยามเย็นใกล้รุ่งสรรเสริญเสือป่าสรรเสริญพระนารายณ์และมาสธงชัยเฉลิมพล
โดยเป็นไปอย่างสง่างามสมพระเกียรติ
และในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้จะมีการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบอีกครั้ง